ประจวบกันบ้างเขาบอกว่าไปเจอกับโชคลาภเขาให้แล้ว
คาดว่าที่เห็นเนี่ยแบร์มือมาเนี่ยนี่มุกเมโลนะเนี่ย
มันใช่หรือเปล่าเดี๋ยวต้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาเข้าไปดู

ที่บ้านเลขที่ สองสองแปดทับหนึ่งหมู่สิบเอ็ดตำบลชัยเกษมอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ชาวบ้านฮะ ตอนแรกน่ะเขาออกไปหาหอยขมหอยเชอรี่ในอ่างเก็บน้ำบ้านช่องชี
แล้วชาวบ้านกลุ่มนั้นเขาบอกว่านี่ได้หอยมาเยอะ
แล้วในช่วงที่กำลังแงะแกะปอกไม่รู้ว่าใช้คำอะไรล้วงได้ไหม

ล้วงหอย เอาเนื้อหอยออกมา เออ

ไม่รู้เหมือนกันจะใช้คำอะไรแต่เรื่องของเรื่องเขาจะคัดแยก
เอาเฉพาะเนื้อหอยออกมาเอาไปขายเนี่ย
ช่วงนั้นเนี่ยเขาไปเจอกับไอ้วัตถุประหลาด
เขาบอกว่าช่วงที่กำลังจะแยกตัวไอ้ตัวแบบขี้หอยกับเนื้อหอย
ไปเจอไอ้มุกสีอย่างนี้
มันออกชมพูชมพูขาวอมชมพูนะ

แต่มุกเมโลที่เราเคยเล่าไปออกเป็นสีแบบไหน

ส้มมันวาวแต่ที่นี่ออกขาวอมชมพู
ตัวคุณสดใสนะฮะเจ้าของไอ้มุกเม็ดนี้
แล้วตัวเองก็เล่าให้ฟังว่าเขามีอาชีพขายหอยขมหอยเชอรี่
แกะขายและเมื่อช่วงก่อนสงกรานเนี่ย

ลงไปหาไปงมหอย ในอ่างเก็บน้ำบ้านช่องชีนั่นแหละ
ห่างจากบ้านประมาณสัก สามถึงสี่ กิโลเมตร
แล้วก็นำหอยเนี่ยนะมาทำการต้ม
แล้วก็แกะเอาเฉพาะเนื้อหอยเนื้อหอยเนี่ยออกไปขาย
กำลังที่แกะอยู่เนี่ยช่วงนั้นน่ะ
ไปเจอกับไอ้ก้อนนี้เข้าให้ไง
รูปร่างมันกลมสีขาวอมชมพูอยู่ในหอยนั่นแหละ
แรกก็ไม่ได้คิดอะไรนะแต่เพื่อนบ้านเห็นเข้าบอก
เฮ้ยเธอเคยดูหรือเปล่าไทยรัฐทีวี
มีอยู่ช่วงหนึ่งโอ้โหออกข่าวแทบทุกช่วงเลย

อเธอถ้าเกิดว่ามันเป็นมุกเมโลจริงแล้วก็
ขายได้ดีได้ราคาเลยนะจ๊ะ
เอางี้ละกันวอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ถ้ามีโอกาสลองไปตรวจสอบให้เธอเขาที
เพราะว่าตัวเจ้าของเองเนี่ยเขาบอกว่า
เขาก็จะเก็บเอาไว้นั่นแหละไม่ได้คิดขายอะไรหรอก
แต่ถ้าหากว่ามีคนมาทำการคอนเฟิร์มให้ว่า
ไอ้มุกนี่มันใช่มุกเมโลจริง
ทำเป็นเล่น หมายเลขโทรศัพท์ขึ้นให้เลยนะ ค่ะ

ให้โทรไปถามพูดคุยเฉย นี่ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด

ก็อาจจะไม่ตอนนี้ยังไม่ได้ขายอะไรยังไง

สบายดีอยู่นะจ๊ะ

มาวันนี้เราจะขายหรือไม่ขาย
ว่ากันไป ค่อยไปเจรจากัน
ตอนนี้ขอพิสูจน์ก่อนนะคะค่ะ